ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันต่อดีกว่า
เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักใช่ไหม
ของเราก็จะสดใสไปด้วยสีชมพูและดอกไม้นานาพันธ

ดอกไม้สวยเนี่ยก็เริ่มที่จะเบ่งบานนะคะ

วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูดอกไม้สวยที่จังหวัดเชียงใหม่
เป็นดอกไม้เมืองหนาวด้วยนะคะ
รวมถึงดอกไม้แห่งความทรงจำของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ

ใช่ค่ะหรือว่าดอกรองเท้านารีก็มีนะคะ

ตัวดอกก็จะคล้ายกับรองเท้าของสตรี
และก็กล้วยไม้สกุลช้างก็จะมีกลิ่นหอมแบบล้ำลึก

นี่เห็นอันนี้รองเท้านารีนะคุณ

เป็นไฮไลท์ของงานเทศกาลชมสวนชวนชม
ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ
และดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานภายในเรือนไม้ดอกควบคุมอุณหภูมิ

เป็นดอกไม้ที่ได้ฟังเพลงได้ฟังดนตรีเพราะตลอดทั้งวันเลย

เขาบอกว่ามันจะทำให้ดอกไม้ที่ ฟังเพลงเนี่ย
โตเร็วอารมณ์ดีแล้วก็ชูช่อดอกบานสะพรั่งสวยงาม

เปิดเพลงให้ไก่ฟังไก่ก็จะอารมณ์ดีไข่เยอะอะไรแบบนี้

ถูกต้องคนก็เช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าดนตรีมันบำบัดทุกอย่างได้

อย่างดอกสีเหลืองอร่ามดอกดารารัฐเนี่ยนะ
เขาก็จะมีให้ชมเยอะมากประมาณเจ็ดร้อยกว่าต้นเลยนะคะ
แต่ว่าจะออกดอกเบ่งบานให้เราได้ชมกันเพียงแค่สิบวันเท่านั้น

อืมใครที่สนใจก็ต้องรีบไปกันหน่อยนะคะ
แล้วก็ดอกดารารัฐนี้มีความสำคัญยังไง

มีดอกไม้สวยนานาพันธุ์เยอะมากเลยนะคะ
ใครที่สนใจอยากไปชมดอกไม้เมืองหนาวนานาพันธ์ที่กำลังเบ่งบานอยู่ตอนนี้
ก็สามารถไปชมความสวยงามกันได้ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่
หรือว่าติดต่อสอบถามไปที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยค่ะ
ดอกไม้สวยก็ต้องคู่กับสาวงามนะ

ฟังชัดเลยนะรีบเสนอตัวออกมาเลยทีเดียว ดอกไม้

คนสวยสาวงาม

มีหนุ่มหล่อไปช่วยดูแลเป็นอารักษา คุณนี่พูดจาน่ารัก
ก็เดี๋ยวให้คุณช่วยออกค่าเครื่องบินค่ากินค่าที่พักอะไรให้ด้วย
ไม่ไปแล้ว งั้นดิฉันก็ไม่ไป
แต่ถ้าใครมีโอกาสไปให้ไปนะเพราะว่า
มันมีช่วงเวลาใช่ไหมในการชมดอกไม้นะคะ

สวยงามถ้าพลาดแล้วจะเสียใจนะจ๊ะครับ